ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้หลายคนปาดน้ำตากันไปหลายลิตรเลยนะคะ
เขาโชคดีถูกรางวัลกันไปทั่วหน้า
รวบตึงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปหลายต่อหลายคน
หลายต่อหลายตัวเลขเริ่มกันที่นี่เลยค่ะนุ๊กธนดลนี่ออกตัวแรงสุดเลย
โพสต์ตัวเลขที่ชอบสามชุดหนึ่งในนั้นมีเลขห้าหก
คล้ายกับรางวัลเลขท้ายสองตัวไหมหกห้าอ่าแฟนเขาก็ไปซื้อตาม
ปรากฏว่าโอ้โห ถูกกันยกใหญ่สิคุณผู้ชมค่ะเพราะเขาบอกว่าเลขหก
เลขเก้ามันเลขเดียวกัน เจ้าตัวมาเฉลยทีหลังนะคะ
บอกว่าตอนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีอาการ
นุคออกบอกแฟนคลับตรงนี้เลยนะว่าถ้าตัวเองกึ่มอะไร
มาถามได้เลยได้โชคเรื่องตัวเลขแน่นอน อ่า โอ้
ไม่ธรรมดานะคะจะเป็นเจ้าพ่อน้ำนุ๊กหรือเปล่า
อีกคนนึงที่ไม่เคลมไม่ได้เลยแซคชุมแพรนี่
ตอนที่น้องรถเบ้นไปสัมภาษณ์
หนุ่มแซคเขาบอกว่าชอบอะไรเลขห้ากับเลขเก้า
คนที่เขาซื้อเป็นเขาก็บอกว่าเลขเก้ากับเลขห้าเนี่ยมันคือเลขเดียวกัน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อหกห้าก็รับรางวัลกันไปเต็มจ้า
ต่อกันที่ก๊อตจิรพัฒน์นักร้องหนุ่มที่ปังเรื่องตัวเลขมาโดยตลอด

ใช่นี่คือเลขทูบสาม
เจ้าตัวเนี่ยเคยไปขอสารปู่ตาบ้านแห่จังหวัดขอนแก่นตอนนั้นน่ะ
สลับตำแหน่งกันนิดหน่อยเฮ้ย
มันคล้ายเลขท้ายสองตัวนะพี่แจ๊คหกห้าห้า
เช่นเดียวกับเลขปลายประทัดของพี่ท็อฟฟี่ค่ะ
อาจจะจับยากซะหน่อยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีหลายตัวเลข
แต่สังเกตให้ดีมันมีเลขหกกับเลขห้า
คล้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวอยู่นะ
เลขหกอยู่ข้างบนเลขห้าอยู่ข้างล่างเห็นไหม
ต่อกันที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีตัวเลขคุ้นตาเราเยอะเลยคุณผู้ชม

เป็นเลขจากเข้มหัสวีจำได้ไหมตอนที่เขาไปจับทหาร
หรือจะเป็นบ้านใหม่ของโจอี้ภูวศิษฐ์
และวันบวชลูกชายของพี่ตั๊กกะแตนโชลดาลูกบุญธรรมว่างั้นเถอะ
บวชวันที่เก้าวันที่สิบพี่ตั๊กกะแตนไลฟ์ให้โชคแฟนไปเลยว่า
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิตัวเลขวนเวียนไปวนมาอยู่ตรงนี้
เอาง่ายไทยรัฐทีวีของเราคุณผู้ชมนะคะก็เมื่อต้นเดือนเมษายน
เป็นวันครบรอบนะคะเก้า ปีสู่ปีที่สิบ
บางคนก็เก้าหนึ่งศูนย์ว่ากันไป
นี่เราก็ขอพี่เคลมด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่ไม่ถูกรางวัลปาดน้ำตาแล้วเดินหน้ากันต่อไปค่ะซิส